ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลนะครับว่าอาวุธจำนวนมากที่ค้นพบแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับโกติจะเอาไว้ทำอะไรทำไมเยอะขนาดนี้
บางคนบอกว่าเป็นเหมือนกับเป็นขุมข่ายของสงครามย่อมๆอาวุธสงครามย่อมๆเลยก็ว่าได้
และถ้าหากว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้มีอยู่ครั้งหนึ่งครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเองท่านบอกว่าตัวท่านเองเนี่ยก็ตกเป็นเป้าหมายของการสังหารด้วย
แล้วอาจจะเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับอาวุธสงครามกับโกติด้วย
ในอดีตผู้นำคนสำคัญสำคัญของไทย
ใครบ้างที่ตกเป็นเป้าลอบสังหาร ติดตามจากรายงานครับ
เรื่องการลอบสังหารต้องระวังตัวมากขึ้นหรือไม่

มีหรือไม่มีมันก็มีรอปภอยู่แล้วไง
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกกับข่าวผู้นำประเทศของไทยตกเป็นเป้าสังหารถึงขั้นเอาชีวิต
หากย้อนกลับไปดูเรื่องราวที่ผ่านมาจะพบว่ามีอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยถึง สี่ คน
ถูกหมายหัวจากกลุ่มผู้เสียประโยชน์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลา
เริ่มจากจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีคนที่สามถูกลอบสังหารถึงสามครั้ง
ครั้งแรกถูกคนร้ายประชิดตัวใช้ปืนพกสั้นยิงในระยะเผาขน แต่ตัวเขาได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
คดีนี้สันติบาลสืบทราบว่ามีอดีตนายตำรวจใหญ่อยู่เบื้องหลัง
ซึ่งศาลอาญาได้ตัดสินประหารชีวิต ก่อนที่จะลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ในปีเดียวกันเขายังถูกคนรับใช้ในบ้านใช้อาวุธปืนพกยิงแต่กระสุนพลาดเป้า
และครั้งสุดท้ายถูกลอบวางยาพิษจากแม่ครัวในบ้านแต่ส่งตัวไปล้างท้องได้ทัน
เหตุลอบสังหารทั้งสามครั้งนี้ทำให้จอมพลป.ถูกขนานนามว่าจอมพลกระดูกเหล็ก
เหตุลอบสังหารผู้นำกลับมาเป็นข่าวคึกโครมอีกครั้งในสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี
เขาถูกลอบสังหารสี่ครั้ง ทั้งมีผู้ขว้างระเบิดเข้าไปในบริเวณบ้านสีเสาเทเวศ
ที่พำนักของพลเอกเปรมแต่ไม่ได้รับอันตราย
ต่อมาถูกยิงด้วยเครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถังขนาด หกสิบหก มิลลิเมตร เอ็ม เจ็ดสิบสอง
แต่กระสุนพลาดเป้า จากนั้นอีกสามเดือนพลเอกเปรมถูกลอบสังหารอีกสองครั้ง
ทั้งในพิธีเปิดและปิดการแข่งขันฟุตบอลควีนส์คัพที่สนามกีฬาแห่งชาติ
โดยผู้ถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์คือกลุ่มยังเติร์กที่พยายามปฏิวัติยึดอำนาจจากพลเอกเปรมอยู่หลายครั้ง

ในสมัยรัฐบาลของนายทักษิณชินวัตรมีข่าวถูกลอบสังหารมากถึงสี่ครั้ง
ครั้งแรกเกิดเหตุระเบิดเครื่องบินโดยสารก่อนเวลาออกเดินทางของคณะนายทักษิณ
จะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่ มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
เครื่องบินถูกไฟไหม้เสียหายทั้งลำ โดยนายทักษิณมั่นใจว่าตัวเองถูกปองร้าย
เพราะมีผู้นำระเบิดแบบแสวงเครื่องมาติดไว้ที่ใต้ท้องเครื่องบิน
ครั้งที่สองเกิดกระแสข่าวตั้งค่าหัวตัวเขาถึงแปดสิบล้านบาท
เพราะไม่พอใจในนโยบายกวาดล้างยาเสพติด
ทำให้ต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยมากขึ้น
โดยเปลี่ยนรถยนต์ประจำตำแหน่งเป็นรถตู้หุ้มเกราะ
และเพิ่มทีมรักษาความปลอดภัยจำนวนมาก
ครั้งสุดท้ายเหตุคาร์บอม
รัศมีทำลายล้าง หนึ่ง กิโลเมตร
ไปจอดรอบริเวณสี่แยกบางพลัด
ใกล้บ้านพักของนายทักษิณ
และเป็นเส้นทางผ่านของขบวนรถนายกรัฐมนตรี
แต่ทีมรักษาความปลอดภัยได้ตรวจพบเสียก่อน
กรณีนี้ทำให้พลเอกพันลบปิ่นมณี
ซึ่งถูกปลดจากตำแหน่งรองผอรมน.
ถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังแผนสังหารผู้นำประเทศ

พลเอกพัลลภก็ได้เข้าไปมีบทบาท
ในฐานะฝ่ายความมั่นคงของพรรคเพื่อไทยเสียเอง
ยุคของนายอภิษฎเวชาชีวะ
ปรากฏข่าวลอบสังหารเช่นเดียวกัน
ส่วนใหญ่มาจากปากคำของคนในพรรคประชาธิปัตย์
เช่น ข่าวการตั้งค่าหัวนายอภิสิทธิ์ สิบ ล้านบาท
รวมไปถึงแผนบันไดสี่ขั้นเพื่อล้มรัฐบาล
โดยขั้นที่สี่คือชีวิตของนายอภิษฎ
แม้ข่าวรอบสังหารผู้นำจะปรากฏมาทุกระยะ
แต่ยังไม่มีผู้นำไทยคนใดที่เสียชีวิตจากการลอบสังหาร
ขณะเดียวกันในช่วงการเมืองหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ

มักมาพร้อมกับการตั้งคำถามของสังคมว่าเป็นเรื่องจริง
หรือต้องการใช้กระแสเพื่อประโยชน์ทางการเมือง
ห่วงเวลาที่รัฐบาลเริ่มมีกระแสเชิงลบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน